การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับกรุงเทพมหานคร
จัดการแข่งขันสุดยอดเรือสยาม
ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ธันวาคมนี้
และรายการนี้นะครับไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดเช่นเคยครับ

จับมือกับกรุงเทพมหานคร

ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ธันวาคมนี้
ณ สวนหลวงพระรามแปด กรุงเทพมหานคร

เพื่อสร้างภาพลักษณ์การท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศ
ไฮไลท์สำคัญรายการแรกคือการแข่งขันเรือพายนานาชาติสิบฝีพาย
จำนวน สิบหก ทีมจาก สิบ ประเทศ
ได้แก่จีน อิราณ ฮ่องกง เกาหลีใต้ มาเกาะ มาเลเซีย
ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียสหราชอาณาจักร
รวมถึงทีมชาติไทยที่ส่งทีมเข้าแข่งขันถึงสองทีม
อกจากนี้ยังเป็นการแข่งขันที่เดียวในโลก
ที่นำหัวเรือหงมาใช้ในการแข่งขัน
โดยผู้ชนะจะได้ครองถ้วยรางวัลนายกรัฐมนตรี
พร้อมเงินรางวัล ห้าแสน บาท
นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันเรือยาวประเพณี
สืบสารตำนานลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาสองประเภท
คือประเภท ห้าสิบห้า ฝีพายที่รวมเอาสุดยอดทีมเรือยาว
ทั่วทั้งประเทศอาทิเช่นเรือเจ้าแม่ประดูทอง
ปัญญาปอนำโชค พรพระแก้ว และชลวันสิงห์ลีโอ
ผู้ชนะเลิศจะได้ครองถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พร้อมเงินรางวัล ห้าแสน บาท
ขณะที่ประเภทสามสิบฝีพายมีเรือเข้าแข่งขันทั้งสิ้นสิบสองลำ
ผู้ชนะจะได้ครองถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจ
พระบรมราชินีนาฏพร้อมเงินรางวัลสามแสนบาท
สำหรับงานสุดยอดเรือสยามนี้จะมีขึ้นในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ธันวาคมนี้
ซึ่งไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน